มาถึงเรื่องนี้หน่อยค่ะคุณผู้ชมตำรวจสนสายไหมเนี่ยไปจับตัวคนร้าย
คือคนร้ายเนี่ยนะคะเขาใช้รถเก๋งป้ายแดงครับ
แล้วไปตระเวนลักหลับ แล้วไปจับกุมได้เนี่ยมีของกลางเพียบเลยค่ะคุณผู้ชม
คือเขาไปก่อเหตุลักษัพในพื้นที่แถวสายไหมแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงรถคันนี้เลยคุณผู้ชม
ครับ ตอนแรกเนี่ยตำรวจสอนอสายไหมเขาได้รับแจ้งมาก่อนว่าเอ๊ะมีผู้ชายแต่งตัวเหมือนตำรวจเลย
ขับโตโยต้าแคมรี่ป้ายแดงสีขาวคันนี้ค่ะตระเวนไปลักทรัพย์
แล้วก็ ไปลักทรัพย์นะคะซึ่งจอดรถนอนติดเครื่องอยู่ข้างถนน ไม่ได้ลักหลับ
ทีนี้ตำรวจก็เลยต้องตามไปแกะรอยค่ะผู้ต้องหาคนนี้เนี่ยนะคะ
ก็คือนายจรูนรอดเกษมหรือว่านายทวนอายุห้าสิบสามปีคือเขาแต่งชุดเหมือนตำรวจชุดสืบสวนนะคะ
ขับรถตะเวนหาเหยื่อก่อนคือจะนอนหลับอยู่ริมถนนยามดึก
พอเจอรถที่จอดติดเครื่องอยู่กลางถนนปั๊บเนี่ยผู้ต้องหาคนนี้เขาจะเดินถือไฟฉาย
เดินลงไปดูว่าในรถคันนั้นเนี่ยเขามากันกี่คน
ถ้าเกิดว่ามาคนเดียวปั๊บเนี่ยนะลองปลุกก่อนตื่นหรือเปล่า
คือถ้าเกิดว่าผู้เสียหายมาคนเดียวแล้วปลุกไม่ตื่นเนี่ยจะปลดทรัพย์สิน
คนที่เขาก่อเหตุเนี่ยนะคะคนร้ายคนนี้เขาก่อเหตุมาตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้วครับ
ในพื้นที่สอนอสายไหมเนี่ยสามรอบแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงอีกหลายครั้งค่ะ
พอตำรวจจับกลุ่มตัวได้แล้วก็ไปตรวจค้นบ้านของนายจรูนเนี่ย
ไปเจอของกลางเพียบเลยรถคันนี้ที่ใช้ในการก่อเหตุ
สร้อยคอทองคำมีพระสมเด็จมีนาฬิกามีกระเป๋าหนัง
มีปืนปลอมมีทะเบียนปลอมมีโน้ตบุ๊กมีพระเครื่องอุ้ย
หลายรายการเลยค่ะ แสดงว่ารถที่ใช้ในการก่อเหตุ
ก็ไม่ใช่ของเขาด้วยไปขโมยมาก่อนหน้านั้น
ทีนี้หนึ่งในผู้เสียหายที่เขามาดูของกลางเนี่ยนะเขาก็บอกบอกว่า
ตัวเขาไปงานปาร์ตี้บ้านเพื่อนแถวสายไหม
พอปาร์ตี้เลิกก็ขับรถกลับบ้านใช้เส้นสุขาห้าค่ะคุณผู้ชม
ตอนนั้นกำลังจะขับรถกลับบ้านแล้วก็ง่วงครับง่วงก็เลยอะ
จอดนอนริมถนนละกันเพราะว่าริมถนนเนี่ยมันมีแสงสว่าง
พอตื่นขึ้นมาคลำดูอ้าวสร้อยคอของฉันห้าบาท
เลี่ยมทองฝั่งเพชรเอ้ามือถือหายไปไหนหมด
ก็เลยไปแจ้งความไว้ที่สอนอสายไหมขอบคุณตำรวจที่สามารถตามจับกลุ่มตัวคนร้ายได้
แล้วก็ของที่โดนขโมยไปเนี่ยนะคะก็ได้คืนมาครบด้วย
เรื่องนี้ค่ะพันตำรวจโทณทัชพงศ์กิรำรองผู้กำกับการสืบสวนสนสายไหมเนี่ยนะคะ
บอกว่าตำรวจจับคนร้ายรายนี้ได้คือต้องทำงานกันหนักเลยค่ะ
ไล่ดูกล้องวงจรปิดไปดูเส้นทางการหลบหนี
แต่ก็ไม่เจอเพราะว่าคนร้ายเขาก็ชำนาญในพื้นที่
หลบหนีไปทางอำเภอลำลูกกาที่ปฐุมธานีจนตรวจสอบประวัติผู้ต้องหาถึงรู้ไง
ว่าผู้ต้องหาคนนี้คือในทวนอยู่ที่คลองสิบเอ็ดธัญบุรี
ก็นำกำลังเข้าไปจับกลุ่มแล้วก็ยึดของกลางเอาไว้
ทีนี้ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนอกจากพื้นที่สอนอสายไหมแล้วเนี่ย
ท้องที่อื่นถ้ามีเหตุลักษัพในลักษณะนี้เนี่ย
ตอนนี้ของกลางเพียบเลยอยู่ที่สอนอสายไหม
มาติดต่อมาขอดูของกลางได้นะคะ
นะครับตำรวจก็จับได้ในที่สุดนะครับ